เมื่อวานมันก็โทรมาผมก็รับขึ้นมาพอรู้
ถ้าสมมุติว่าข้อมูลเนี่ยนะครับมันมาตรงกับเราเนี่ยพยายามเอ๊ะสักหน่อย บางทีมันบิดเรื่องใหม่นิดเดียวเป็นเรื่องใหม่ที่เราไม่เคยได้ อืม
พฤติการจะคล้ายกันอย่างกรณีนี้อดีตผู้กำกับการพาลูกสาวไปร้องเรียนถึงธนาคารแห่งประเทศไทย
บอกตำรวจช่วยตรวจสอบหน่อยได้ใช่ไหม
ช่วยทวงเงินนะครับจากแก๊งคอลเซนเตอร์หน่อยได้ไหม

นางสาวสุชนิกาชนะสิทธิ์อายุสามสิบสามปี

ไปกับคุณพ่อท่านเป็นอดีตผู้กำกับการโรงพักแห่งหนึ่ง

ไปขอให้เร่งรัดธนาคารแห่งหนึ่ง
ช่วยตรวจสอบเส้นทางการเงินของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
หลังจากลูกสาวถูกแก๊งคอลเซนเตอร์
เข้าไปแฮ็กระบบโทรศัพท์ส่วนตัว
แล้วก็ควบคุมด้วยรีโมท

แล้วโอนเงินในบัญชีเธอไปเสียไปเท่าไหร่ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพันสี่สิบเก้า บาท โอ้โห นางสาวสุชนิกานะครับเล่าบอกว่าเหตุเกิด ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา เวลาประมาณบ่ายสองโมง โอ้โฮ
คนร้ายอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากสรรพากร
ปลายสายเป็นผู้หญิงนะครับ
พูดเรื่องส่งงบการเงินล่าช้า

อย่าเลยนะไอ้ลิงก์อย่าไปกด

มีคนที่นะครับใช้ชื่อกระทรวงพาณิชย์
ส่งคำขอมาเป็นเพื่อนในแอปพลิเคชัน

หลังจากนั้นมีโทรศัพท์เข้ามาอีกครั้ง

อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่จะรับเรื่อง

ถ้าถึงขั้นตอนจอมือถือค้างแล้วครับ
คือไม่สามารถจะใช้งานโทรศัพท์ได้เป็นสิบนาทีนะ
จากนั้นพยายามเข้าโทรศัพท์ใหม่นะครับ
พอปลดล็อกหน้าจอก็ไม่สามารถจะใช้งานได้นะครับ
ภายหลังทราบว่าเป็นการควบคุมโทรศัพท์

ทำให้โทรศัพท์ใช้งานไม่ได้ครับ
พอใช้งานไม่ได้ก็จึงรู้ตัวอีกทีว่าถูกหลอกแน่แล้ว

แต่พนักงานธนาคารแจ้งว่า
มีการโอนเงินออกจากบัญชีสองครั้ง

ครั้งที่๒๑๗๕๕๒๑๓บาทครับคุณผู้ชม
ครั้งที่สามมันเอาอีกมันกะจะเอาให้หมดเลย
ครั้งที่สามถูกโอนไปอีก หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบหก บาทครับ
สามครั้งไปเข้าบัญชีคนอื่นที่มีชื่อและบัญชีไม่เหมือนกันฮะ
จากนั้นก็รีบติดต่อไปยังธนาคารจะให้อายัดบัญชีปลายทางไว้ทั้งสามบัญชี
ธนาคารแจ้งว่าจะระงับไว้ชั่วคราวแล้วให้นำใบแจ้งความรีบมายื่นที่ธนาคาร
แม้จะให้ตำรวจประสานไปยังธนาคารรีบอายัดบัญชีของคนร้าย
แต่ธนาคารไม่ดำเนินการให้
ชี้แจงบอกว่าผู้เสียหายต้องนำหลักฐานมายื่นเองจึงจะอายัดได้
ก็ยิ่งเกิดความล่าช้าในการอายัดบัญชีครับ
บอกว่าแม้ทางตำรวจจะประสานไปยังธนาคารเพื่อขอเส้นทาง
การเงินของคนร้ายที่มันโอนไปโอนไปแต่ธนาคารก็ไม่ได้ให้ความร่วมมือ
จึงจำเป็นต้องมาร้องเรียนที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
เพื่อให้เร่งรัดธนาคารอีกทีว่าเธอถูกแฮ็กโทรศัพท์
โอนเงินเข้าบัญชีคนร้ายไปเกือบสองล้านบาทครับ ค่ะ
ขอให้เร่งตรวจสอบเส้นทางการเงินของคนร้ายโดยเร็วที่สุดครับ
เห็นใจจริงนะแต่คุณผู้ชมต้องเอ๊ะนะ
ต้องเอ๊ะนะบางทีมันบิดนิดเดียว มันบิดนิดเดียวมันมาตรงกับเรา ใช่
อ้าวคุณดอมคุณมีบัญชีธนาคารแห่งนี้ไหม ดอมบอกมี
คุณมีบัตรเครดิตธนาคารอย่างนี้ไหมดอมมี
คุณรู้ไหมว่าคุณเนี่ยโดนกดเงินไปสี่หมื่นบาท

แค่นี้เราก็ใจคอไม่ดีเฮ้ยโดนกดไปตอนไหนวะ
นี่ไงนี่ไงคุณผู้ชมใจเย็นมีสตินะครับ
ค่ะ แล้วบางทีใช้วิธีการเช็คซ้ำกลับไปที่ธนาคารจริง ๆอันเนี้ ยมันจะช่วยได้ อย่าเพิ่งฟังจากการรับสายหรือว่าอ่านจากข้อความแล้วจะเชื่อนะคะเอออัน นี้ดี ครับ